งั้นคุณชนะจะพาไปตลอดกิน
ในช่วงตลอดกินวันนี้คุณชนะพาไปร้านอาหารอร่อย
นี่เขาบอกว่าบรรยากาศนะคุณมันแสนสบายมากเลย
กับร้านคาเฟ่ในบรรยากาศทุ่งนา
นอกจากบรรยากาศจะดีแล้ว
แน่นอนว่าอาหารของเขาเนี่ยแสนอร่อยเลยนะฮะ

ไปติดตามกันในช่วงของตลอดกินครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้อากาศเนี่ยดี

วันนี้เนี่ยนะฮะผมเนี่ยเอาใจคุณผู้ชมเลย
เพราะว่าหลายคนส่งข้อความกันมาบอกว่า
คุณชนะพาไปร้านที่แบบว่ามีสถานที่ถ่ายรูปสวยเก๋หน่อยได้ไหม
ทำไมก็จะเอาไว้ไปโพสต์ลงในโซเชียลไปอวดเพื่อน
ก็เลยพามาที่นี่เลยครับที่จังหวัดนครนายก
ซึ่งร้านนี้เขาบอกว่ามีที่ถ่ายรูปเก๋สวยแล้วที่สำคัญอาหารก็อร่อย
จะบอกแบบนี้ว่าการมาร้านอาหารกับการถอยจอดรถเนี่ยมันเป็นของคู่กันจริงเลยนะ
แล้วบางคนก็เป็นกังวลเรื่องของการถอยจอดไง
เอาล่ะแต่จะบอกให้ว่ารถของผมคันนี้ ถอยจอดได้ไม่เป็นปัญหาเลยครับ
เพิ่มความมั่นใจขณะถอยจอดครับด้วยมุมมองที่กว้างพร้อมเส้นกะระยะหรือเลนไกด์
ช่วยให้เห็นสิ่งกีดขวางได้อย่างชัดเจนทำให้ผมถอยจอดได้ง่ายเหมือนมีตาหลังเลยล่ะครับ
บ้านของเราบ้านแบ่งปันบ้านตายาย
คำนิยามที่เจ้าของร้านใช้เรียกคาเฟ่แอนด์ฟาร์มสไตล์ชิคแห่งนี้
โดยได้แรงบันดาลใจมาจากชื่อเมืองมองเทอร์เมืองตากอากาศริมทะเลสาบในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับ
บรรยากาศโดยรวมสร้างสรรค์ออกมาในแบบโมเดิร์นฟาร์ม มีสะพานไม้ไผ่ทอดยาวเรียบไปกับพืชผักสวนครัว ทุ่งนาเขียวๆมองแล้วสบายตา
มีโซนคาเฟ่ที่ถูกตกแต่งเป็นโรงนาสไตล์โมเดิร์นเหมาะกับการถ่ายรูปที่สุด
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพายเรือปลูกผักและดำนาเรียกได้ว่าครบครันและสมบูรณ์แบบจริงๆครับคุณผู้ชม
เอาล่ะเข้ามานั่งในร้านแล้วนะครับโอ้โหมันร่มรื่นเย็นนะเอาจริงๆตอนเดินมาอันนี้พูดแบบสัตว์จริงเลยมีความร้อนอยู่แต่พอนั่งในร้านเฮ้ยนี่เย็นนะคนละอารมณ์กันเลยอ่า
แล้วนี่แนะนำให้รู้จักคุณช้างครับเจ้าของร้านครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหตุผลที่มาที่ไปของการทำร้านเนี่ย คืออะไรครับ ครับ คือเหตุผลแรกเลยก็คือความสุข ความสุขของเราก็คือการได้เจอผู้คนได้ คุยได้แบ่งปัน มันก็เลยเกิดมาว่าเอามารวมๆกันก็เลยทำบ้านหลังนี้ขึ้นมา อืม อืมอ่า ครับ
และอีกหนึ่งบรรยากาศที่ผมชอบมากๆคือเหมือนกับมีจุดให้ได้เรียนรู้ ในแต่ละพื้นที่ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการที่เราแบ่งจุดแบ่งพื้นที่ เรามีไอเดียยังไงฮะ ครับ ครับ
คือที่นี่กิจกรรมเนี่ยมันจะมีในลักษณะอยู่คล้ายๆอยู่ สองสาม แบบ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นบ้านตายายเนี่ยฮะก็คือมาเหมือนกับพาลูกพาหลานมาเที่ยว ปิดเทอม ครับ ครับ อืม ครับ
อยากพายเรือพายอยากให้อาหารไก่อยากเก็บไข่ก็ไปทำแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมลุงช้างพาทำก็คือตอนที่ดำนาเกี่ยวข้าวนี่แหละอ่า
อ่าวันนี้เราเตรียมยำผักบุ้ง

แล้วก็สามชั้นทอดกะปิ

อาหารวางพร้อมอยู่แล้วผมเองก็พร้อมแล้วกินกันเลยดีกว่านะครับ

ยำผักบุ้งทอดกรอบอาจจะดูง่ายแต่เขาบอกว่าที่นี่ก็ไม่ธรรมดาไม่เหมือนที่อื่นเหมือนกันนะ
อ้าว ตักผักบุ้งมาก่อนโอ้โหผักบุ้งกรอบเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็น้ำยำเขานี่โอ้โหมาแบบแน่นๆเลยนะ แน่นๆจริงๆเลยล่ะชู คุณผู้ชมครับรสชาติของจานนี้เนี่ยอร่อยมากเลยนะผมชอบผักบุ้งที่มันทอดกรอบมาแล้วเป็นผักบุ้งที่แบบเป็นก้านยาวๆหน่อยกรอบแล้วมันมีรสชาตินะตัวผักบุ้งเวลาทอดกรอบมันมีรสชาติอยู่แล้วมันจะเค็มๆมันๆบวกกับน้ำยำที่มันเปรี้ยวหวานเผ็ดเข้ากันพอดีกลมกล่อมเป็นเผ็ดที่ครบรสมากๆเลยครับ
ครับ นี่เดี๋ยวจะตักขึ้นมาเขาบอกว่าจานนี้ดีต่อใจมากๆแล้วดีต่อสุขภาพจริงๆ
เครื่องสมุนไพรทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม แล้วมาแบบเน้นๆเลย
น้ำตะไคร้เนี่ยเยอะเลยน้ำยำผมก็ชอบกลิ่นตะไคร้นี่มันมันเด่นขึ้นมา
รสชาติน่าจะครบเครื่องครับทานแล้วนะ
ยำตะไคร้นี่อร่อยถึงเครื่องเฮ้ยต้องบอกแบบนั้นตัวเครื่องตะไคร้เนี่ยมันหอมจริงๆ
คือทานได้มันอารมณ์เป็นตะไคร้อ่อนนะครับคุณผู้ชมครับเคี้ยวไปเนี่ยมันจะแบบไม่ได้แข็งมากอะ
มันจะดูกรอบมากกว่าแล้ว ความที่ว่ามาเป็นยำเนี่ยรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยว เผ็ดหวานแต่มีความซ่าความซ่าของตัวตะไคร้นี่แหละครับ
ทานเข้าไปแล้วผมว่ามันครบเครื่องแล้วกุ้งสดมากปลาหมึกก็ดีจานนี้ รสชาติอร่อยครับ
และเมนูนี้คุณช้างเจ้าของร้านเขานำเสนอมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือหมูสามชั้นทอดกะปิเสิร์ฟมากับข้าวสวยร้อนๆแล้วนี่เฮ้ย น้ำพริกนุ่ม
แล้วที่สำคัญวิธีการทานเขาบอกแบบนี้ อย่างแรกก็คือ ทานแบบปกติก่อนตักข้าวสวย แล้วก็เลือกชิ้น หมูสามชั้นทอดกะปิมาวางเอาไว้
แล้วก็ใส่ตัวน้ำพริกหนุ่มลงไป หรือจะเอาพริกกับมะนาวมาบีบใส่ตัวหมูสามชั้นทอดกะปิก็ได้เหมือนกัน
หนึ่ง สอง สามว้าว
เพราะว่าหมูสามชั้นที่ทอดกะปิเนี่ยนะมันจะมีความหอมเค็มของมันอยู่แล้วตัวกะปิอะครับ
แล้วมันมีความมันของหมูสามชั้น ทานไปกับข้าวสวยร้อนๆสุดยอดเลย
สำหรับราคายำตะไคร้กุ้งสดนะครับก็ราคาจานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับผักบุ้งทอดกรอบนะฮะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็จะเป็นเมนูข้าวหมูสามชั้นทอดกะปิ

ให้ใช้เส้นทางรังสิตนครนายกขับจนมาถึงคลอง สิบห้า
แล้วกลับรถก่อนถึงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ตรงไปอีกนิดซ้ายมือจะมีป้ายชื่อร้าน
จากนั้นให้เลี้ยวข้ามคลองเข้าซอยไปประมาณสี่ร้อยเมตร
ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนั่นเองครับ
และในวันนี้นะครับตลอดกินมาชิมถึงที่แล้ว
รสชาติอาหารอร่อยถูกอกถูกใจรวมไปถึงร้านเองเนี่ยนะครับ
ก็สวยถูกใจด้วยเหมือนกัน
ให้กับคุณช้างเจ้าของร้านไว้เป็นที่ละลึกเลยครับ

ว่าสัปดาห์หน้าช่วงตลอดกินของเรา

อร่อยจริงเด็ดมาก